ข่าวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งข่าวที่วันนี้ถูกพูดถึงเยอะนะคะเพราะว่าเป็นข่าวเช้าเกิดขึ้นในวัดดังที่จังหวัดน่านสามเณรออกมาเปิดเผยว่าถูกพระอาจารย์ของวัดนี้ล่วงละเมิดทางเพศถูกล่วงละเมิดทางเพศมานานกว่าสองปีแล้วค่ะมีการออกหมายจับพระอาจารย์รูปนี้แต่หนีนะคะพระรูปนี้ไม่ได้หนีไปตัวเปล่าหนีไปพร้อมเงินวัดล้านหนึ่งโอ้โหคือคุณแม่ให้ลูกไปบวช
เป็นเณรที่วัดวัดนี้ค่ะที่จังหวัดน่านแล้วลูกมีอาการแปลกๆแม่ก็เอ๊ะลูกโพสต์เฟซบุ๊กเนื้อหาเหมือนไม่สบายใจ แล้วอาการแปลกเหมือนลูกเครียดมากพยายามจะไปถามไปคาดคั้นจนรู้ว่า ลูกถูกพระในวัดเดียวกันล่วงละเมิดทางเพศมาสองปี ทีมข่าวของเราได้คุยกับสามเณรที่เสียหายนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าช่วงที่บวชแรกๆก็จำวัดอยู่ที่
รวมกับสามเณรรูปอื่น จากนั้นพระอาจารย์รูปนี้ ให้ย้ายไปอยู่กุฏิเดียวกันช่วงแรกมันก็ไม่มีอะไรค่ะไม่ได้มีการล่วงเกินอะไร แต่ผ่านไปสักพัก เริ่มละ เริ่มจากจับแก้ม หอมแก้ม จับของลับ และล่วงละเมิดทางเพศมิ้วขอไม่ลงรายละเอียดลึกนะคะถ้าลงรายละเอียดเนี่ยโอ้โหพฤติกรรมแย่มากจริงๆ และพอถูกล่วงละเมิดทางเพศทีไรให้เงินค่ะให้เงินสามเณ
บาทเหมือนเป็นค่าปิดปาก และพระรูปเนี้ยที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะพฤติกรรมอื่นๆก็ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่พระแล้วนะคะ กินข้าวนอกเวลาฉันดื่มเหล้าและชอบอยู่กับสามเณรในห้องส่วนตัว สามเณรบอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เคยตัดสินใจจะเข้าแจ้งความอยู่หลายครั้งแล้ว ก็ขอให้พระรุ่นพี่ช่วยพาไปเจอตำรวจหน่อยแต่ไม่มีใครกล้าเพราะพระในวัดนี้ก็กลัว กลัวจะโดนจับสึกกลัว
อิทธิพลของพระอาจารย์รูปเนี้ยเหมือนกับพระอาจารย์รูปเนี้ยที่เป็นผู้ก่อเหตุมีปืนด้วย คือก็ต้องจำใจ ทนกันอยู่กันในวัด เณรบางรูปไม่มีที่ไปไม่รู้จะไปไหนก็ต้องจำใจฝืนทนกันอยู่ในวัดแห่งนี้ เราได้คุยกับแม่ของสามเณรผู้เสียหายค่ะแม่บอกว่าที่ผ่านมาพระอาจารย์รูปนี้พยายามส่งคนมาเจรจากับแม่ ยื่นข้อเสนอให้เงินเจ็ดหลักเลยนะคะขอให้เรื่อง
แม่บอกว่าแม่ไม่รับเงินเงินจะมากแค่ไหนก็ไม่รับแม่ไม่สนเลย ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เขาก็พยายามส่งคนมาเจรจาต่อรองเพื่อให้คุณแม่รับเงิน แล้วเขาชี้ทางมาเลยว่า มีทางเลือกให้สองทาง ทางที่หนึ่ง คือรับเงิน แต่ดำเนินคดีไม่ได้ แล้วก็ต้องพาลูก ออกจากพื้นที่ไป เหมือนคนก่อนๆคนอื่นๆ
แต่ว่าเรามีเรามีอันนี้เรามีข้อมูลของเขาละ ทางที่สองคือดำเนินคดี แต่ห้าม
แต่แต่คุณจะไม่ได้เงินนะ ครั้งที่สองดำเนินคดี แต่ไม่ได้เงิน แล้วคนนั้นก็บอกว่ากรรมขี้ก็ดีกว่ากรรมตดนะ ของมันเสียไปแล้วอะ พยายามพูดกล่อมคุณแม่ให้คุณแม่รับเงิน
พยายามจะเกลี้ยกล่อมคุณแม่ของสามเณรที่เสียหายให้รับเงินหลักล้านนะ
ครับ แม่ไม่รับค่ะแม่บอกจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แล้วพระอาจารย์รูปนี้ที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเงินวัดหลายอย่างมากเลย
อืมเงินที่ชาวบ้านถวายให้พระ หรือให้สามเณรในวัดหรือถวายให้วัดก็ตามแต่
พระรูปเนี้ยหักไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รูปเนี้ยค่ะหักไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าว
ถามว่าหักทำไมอะให้เหตุผลว่าจะเก็บไว้ให้ไงส่วนหนึ่ง อ๋อเหรอ
ขอเก็บเอาไว้ให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะให้พระให้เณรหรือว่าให้วัด
พระรูปนี้เก็บไว้เองยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยที่หนีไปไปกับเงินล้านอะ
หนีไปพร้อมเงินวัดเป็นล้านอะ วันนี้ตำรวจยื่นสารขออนุมัติหมายจับค่ะ
พระประหลัดธเนธนมังคโล สองข้อหา
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและกระทำอนาจารแก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีค่ะ
ออกหมายจับเรียบร้อยนะคะ พระประหลัดธเนศธนมังคโล
มีรายงานว่าพระรูปนี้หายไปแล้ว ไม่ได้อยู่ในวัดแล้วค่ะ
หายไปไหนไม่รู้สงสัยจะหนีเพราะไปตรวจสอบบัญชีธนาคารของวัด
เงินหายไปด้วย ล้านกว่าบาท สงสัยไปถอนเงินหอบเงินสดแล้วหนีไป
ก็แสดงว่ารู้ตัวแหละ คือถ้าหนีแบบปุบปับปุบปับอะ ใช่ค่ะ
ก็ยังว่ากันไปอีกทีหนึ่งแต่ว่านี่ไปถอนเงินก่อนด้วย นะไปถอนเงินก่อนด้วยเอา ค่ะ